ในโซเชียลเนี่ยกระแสอะไรอย่างนี้มันแรงมากเลยนะ

มีคนแชร์กว่าสองแสนครั้ง
และมียอดวิวตอนนี้๒๘ล้านวิวแล้ว
มีคนดูไปยี่สิบแปดล้านครั้ง

มันเป็นคลิปที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเขาว่ากันว่ามันมีมือปริศนา
มือมืดที่มองไม่เห็นโผล่ออกมา

คือมือคุณพ่อเขาเนี่ยเขาก็โอบตัวอยู่อุ้มตัวอยู่

จะบอกว่าเป็นคุณแม่คุณแม่คือคนที่ถ่ายคลิป
ใช่ไหมคะคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง
แล้วก็พบว่าคนที่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองเนี่ย คือเห็นคุณพ่อคุณลูกคู่หนึ่งแบบนี้

กำลังเห็นลูกเหมือนจะจมน้ำ
แล้วก็อุ้มเล่นกันเล่นกันอยู่ในสระน้ำแล้วก็อึ๊บช้อนขึ้นมาแบบนี้
แต่ว่ามันเหมือนมีมืออีกมือนึงที่เป็นมือผู้หญิง
มือเล็บยาวเอาง่ายเป็นผู้หญิงแหละเล็บยาวแล้วก็ช้อนก้นของเด็กคนนี้ช่วยขึ้นมา
โอ้ดูดีดูดี

ซึ่งมือของคุณพ่อสองข้างเนี่ย เต็มแล้วนะ

ใช่คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นภาพที่บันทึกเหตุการณ์ไว้เมื่อสักพักที่ผ่านมาแล้วดิฉันก็เห็นดูมามีคนพูดถึงคลิปนี้มากมีคนเข้ามาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเพราะว่ายอดวิวเนี่ยปาเข้าไปยี่สิบแปดล้านวิวแล้ว

อาจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ เขามีการแคปภาพจากคลิปนี้มา อธิบายคุณครับครับ อืม

เขาบอกว่าถ้าดูดีนะตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีอีกคนนึงที่อยู่ทางมุมล่างซ้ายของภาพ
คุณลองดูนะเห็นไหมเห็นเงาไหมเงาด้านข้างแว๊บ

ก็จะมีเงาเนี่ยเห็นไหมเงานี้
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นมือของคนคนนี้

คนคนนี้ลักษณะเหมือนเป็นผู้ชายไงในเงา

แต่มือเป็นเล็บยาว

พอจิกเข้าไปตรงก้นของเด็กอาจจะร้องอ้าว
โดนจิกตูด ทำอย่างนี้

อื้อ ฮือ ก็อาจจะช่วยยกน้องให้ขึ้นมานั่งที่